มีการแชร์คลิปภาพเหตุการณ์คลิปหนึ่งคุณผู้ชมครับ
รถกระบาดคันหนึ่งเขาขับรถไปในปั๊มน้ำมันที่ขอนแก่น
เติมน้ำมันนะครับระหว่างที่เด็กปั๊มเนี่ยปิดฝาน้ำมัน
กำลังจะเดินไปเก็บเงินขับรถหนีหน้าตาเฉยครับ

ตำรวจไปตรวจสอบมีข้อมูลว่ารถคันนี้เป็นรถกระบาดที่ถูกขโมยมาด้วยครับ
นี่แหละครับคือนาทีที่รถกระบาดสี่ประตูสีดำ
หมายเลขทะเบียนขอไข่กไก่ห้าสามเจ็ดสามขอนแก่นคันนี้
ก็จอดเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ

ก่อนจะอาศัยจังหวะหลังเติมน้ำมันเสร็จครับ
ที่เด็กปั๊มเนี่ยกำลังจะเดินไปเก็บค่าน้ำมัน

จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ

หลบหนีออกไปอย่างรวดเร็วหน้าตาเฉยนะครับ
เหตุการณ์นี้มีการแชร์กันอย่างกว้างขวางมากในโลกออนไลน์ โดยมีการส่งภาพนะครับเป็นภาพนิ่งของรถคันดังกล่าว ว่าเป็นรถคันเดียวกันกับรถที่ถูกขโมยไปจากพื้นที่บ้านโคกฟันโป่งที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
ซึ่งเจ้าของรถนั้นได้แจ้งความเอาไว้
ที่สถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ด

นายอภิชาติจรปัญญาอายุสามสิบสามปี

รถเอาไว้เนี่ยที่หน้าหอพักหลังโรงเรียนบ้านโคกฟันโป่งครับ

กำลังจะออกจากบ้านเพื่อขับรถไปทำธุระ

จึงรีบไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ด

กระทั่งไปพบมีคนนำคลิปไปแชร์

ก็พบว่ารถคันนี้เป็นรถของตัวเองที่หายไปครับ

บันทึกได้แค่ภาพในปั๊มน้ำมันเท่านั้นนะครับจึงขอฝาก
ประชาสัมพันธ์ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับพบรถยนต์คันดังกล่าวโปรดแจ้งข้อมูลที่ตัวเองหรือว่าแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับขณะนี้ก็ลำบากมากเพราะว่าไม่มีรถใช้ขับไปทำงานด้วยครับ